ส่วนเรื่องนี้ค่ะนำเสนอข่าวกันไม่รู้จากกี่ครั้งแล้ว
เรื่องของแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เวลาไปทวงเนี่ยคือเขาไม่ใช้วิธีการทั่วไป
มันต้องใช้ความรุนแรงต้องประกาศศักดา
มีอาวุธอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกับเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบเหมือนกันไปทวงเงินบ้านลูกหนี้
ประกาศศักดาลั่นเลยแล้วก็ยิงปืนขู่
ท่ามกลางเสียงขอร้องจากผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะบอกว่า
อย่าอย่าทำรุนแรงขอเถอะขอเถอะเพราะว่าในบ้านน่ะ
มีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่นะคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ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

แล้วก็จะได้ยินช่วงหนึ่งของคลิปนี้ที่เสียงหนึ่งในแก๊งเนี่ยเรียกชื่อเพื่อนว่าไอ้เล็กออกมาด้วยนะคะ
คนที่ชื่อเล็กเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านของหญิงแม่ลูกอ่อนวัยเพียงหกวันอยู่กันตามลำพังแม่ลูก
แม่ก็กลัวต้องอุ้มลูกน้อยหนีกระเจิงออกหลังบ้านค่ะ
ทั้งที่บ้านหลังนี้คือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะกับแก๊งทวงหนี้
แต่ว่าคนชื่อเล็กเนี่ยเขาต้องการจะไปตามหาวัยรุ่นลูกชายของลูกหนี้ที่มีเรื่องกันค่ะ
ต้นเรื่องก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ไปกู้ยืมเงินจากแก๊งนี้มาหนึ่งหมื่นบาท
แต่เธอก็ผ่อนจ่ายทุกวันนะวันละสองร้อยบาทไม่เคยขาดส่งค่ะ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุแก๊งทวงหนี้ตามทวงหนี้ที่บ้านลูกหนี้สาวรายนี้
แต่มันเป็นจังหวะที่ลูกหนี้คนที่ไปกู้เงินมาเนี่ยเขาไม่อยู่

ทีนี้พอลูกชายบอกแม่ไม่อยู่ให้กลับไปก่อนเดี๋ยวแม่โอนตังไปให้
แก๊งนี้ไม่ยอมค่ะทะเลาะกันเสียงดัง
สุดท้ายบานปลายมีการตะลุมบอลกันด้วยนะคะ
ฝ่ายลูกชายลูกหนี้เนี่ยมีญาติพี่น้องแถวนั้นก็เลยเรียกให้เข้ามาช่วย
ส่วนแก๊งทวงหนี้ก็โทรเรียกพักพวกมาเติมอีกนับสิบคนค่ะ
หนึ่งในนั้นมีคนชื่อแม็กซ์และมีอาวุธครบมือมาทั้งปืนทั้งมีดสปาต้าและไม้คมแฝกเลยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยในเหตุการณ์นี้จริงแล้วคือมีเรื่องกันถึงสี่รอบภายในเวลาใกล้เคียงกัน
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนแก่ก็ออกมาช่วยห้ามแต่ไม่เป็นผลนะคะ
จนกระทั่งรอบที่สี่แก๊งทวงหนี้ควงปืนไล่ยิงดะจากหัวซอยไปยันท้ายซอยเลยนะคะ
ฟังเสียงของลูกหนี้ชาวอุดรธานีหน่อยนะคะ
จากซอยเลยยิงยิงต่อเลยค่ะ ยิงสาดไป หมดเลยค่ะ ชาวบ้าน ชาวบ้านที่อยู่กลางซอยเนี่ยเขาวิ่งกระเจิงทั้งเด็กทั้งคนแก่ วิ่งหนีตายกันหมดเข้าบ้านกันหมดเลยค่ะ ยิงขึ้นมาหรือยิงลง ไอ้หินอะไรกระเด็นเต็ม วิ่งหลบเลยค่ะ ก้อนหินอะไร หมดเลย ตายกันหมดอะ
มันประกาศเลยมันจะกลับมาล้างแค้นจะมาฆ่าให้หมดเลยทำอะไรมันไม่ได้
เหตุการณ์นี้ถือว่าสร้างความหวาดภาวะให้กับลูกหนี้แล้วก็ชาวบ้าน
แถวนั้นนะคะช่วงบ่ายของวันนี้กลุ่มผู้เสียหายที่เป็นลูกหนี้
เพื่อจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะแต่เนื่องจากวันนี้
ติดวันหยุดราชการทำให้ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวแก๊งเงินกู้มาได้
แต่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็มีข่าวแว่วๆมาว่าตำรวจเนี่ยจะเรียกทางฝั่งแก๊งเงินกู้มาสอบปากคำอีกครั้ง
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คืบหน้าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามต่อได้ในข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ